ไม่เงินเยอะนี่คือเงินของคุณหรือว่าเงินของที่นี่

สงกรานนะครับเราคุยกันเนี่ยในช่วงนี้หลายคนไปเที่ยวไปทำบุญ
สำหรับเราสองคนแล้วเนี่ยนะครับให้ความสุขผ่านหน้าจอ

เรื่องบุญนี่อยู่กับคุณนี่เหมือนบาป

ดีแล้วจะได้ดูไปเลยว่าเราถึงระดับไหนแล้วในเอเชียนะครับไปดูกันหน่อยครับบรรยากาศหลังจากที่เมื่อวานเกิดการจับสลากแบ่งสายเรียบร้อยแล้วครับ
หลายคนก็พึ่งมือดีบอกว่าเอาเถอะจับขึ้นมา
ก็หวังจะได้เจองานง่ายมากเพราะว่าเกมในรอบคันเลือกเราก็อยู่ในสายที่ไม่หนักมาก
โอ้โหพอเปิดมาปุ๊บนี่หน้ามืดเลยนะครับ
เพราะว่าโถที่หกเนี่ยซีเรียไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
พอเราอยู่แยกปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องดูแล้วว่าโถห้าโถสี่โถสามโถสองเป็นอย่างไร
ทีมจากโถหนึ่งญี่ปุ่นโถสองซาวดีอาราเบียโถสาม สหรัฐอาหรับอิมิเรตโถ
แล้วก็อีรักษ์ รองแชมป์ในกลุ่มของเราจากรอบคัดเลือก มาเจอกันอีกครั้ง คู่กันแล้ว
ผมไล่ดีกรีหน่อยเขาบอกว่าไปยกว่าแต่ละทีมเป็นแชมป์อดีตแชมป์กี่สมัยไม่ต้องดูกันมากครับ
ดูเอเชียนคลับในครั้งล่าสุดออสเตรเลียเป็นแชมป์เอเชียนคลับอยู่สายเดียวกับเรา อ่า
ญี่ปุ่นตกรอบแปดทีมเอเชียนคลับแต่ว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากในบอลโลกอยู่สายเดียวกับเรา แล้วก็
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานของรอบที่แล้วญี่ปุ่นเนี่ยลงเล่นมา แปด นัด ชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง
ยิงไป ยี่สิบเจ็ด ไม่เสียประตูเลยนะครับ
นี่แหละครับคือผลงานที่เราต้องติดตามว่าพร้อมแค่ไหน
ที่เราจะเล่นในรอบแบ่งกลุ่มอัตโนมัติที่เราเข้ารอบสุดท้ายไปแล้วนะครับ
ไปดูอีกกลุ่มหนึ่งหน่อยนะครับว่ามีใครกันบ้าง
ส่วนเรื่องราวของระยะทางในการเดินทางกันหน่อย
เพราะว่าจะต้องมีทั้งเล่นในบ้านแล้วก็เดินทางออกไปเล่นนอกบ้าน
ก็คือต้องไปเป็นทีมเยือนคุณผู้ชมครับ
โดยวัดจากระยะทางในการโดยสารเครื่องบินนะครับก็มีดังนี้เกมแรกเลย
นั่งเครื่องเดี๋ยวก็ไปคำนวณเอาแต่ว่าถ้าเป็นระยะทางกิโลเมตรเนี่ย
ก็ตีซะว่าถ้าจากเหนือสุดเนี่ยที่แม่สายจังหวัดเชียงราย
ถึงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเนี่ยมันทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
ก็เดินทางไปซาอุไปกลับนี้ก็ประมาณ สามสี่ รอบ

ก็ห่างจากไทย สี่พันแปดร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตร นี่ก็ไกลเหมือนกันนะครับ
เดินทางกันเรียกได้ว่าช้าเลยทีเดียวครับนอกจากนี้
อีรักษ์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เราต้องบุกไปเยือนเคยไปเยือนมาแล้วนะครับ
ในครั้งก่อนแต่ว่าไปที่สนามที่เตฮารานประเทศอีรานครั้งนี้ก็คาดว่าจะใช้ที่สนามนั้นเหมือนเดิมนะครับ
ซึ่งจะห่างจากไทยประมาณ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตร
ระยะทางเนี่ยก็ดูแล้วจะมีร่นลงมาหน่อยเพราะว่าจะเดินทางต่อจาก ที่อิหร่านเนี่ยแหละ

ใช่ครับจากดูไบไปเตฮารานต่อเลยนะครับ
ส่วนการเดินทางไปญี่ปุ่นก็ไกลพอสมควรนะครับก็ประมาณ สี่พันหกร้อยแปด กิโลเมตรนะครับ
รวมแล้วในทุกทีมที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับไทย
ไทยจะต้องเดินทางไปเยือนพวกเขาประมาณ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร

ถ้าวัดระยะทางในการเดินทางไปกับเหนือสุดไทยกับใต้สุดไทยเนี่ยประมาณ สิบหก รอบ
ครับเอาใจช่วยนะครับก็ขอให้สู้เต็มที่กับการแข่งขันครั้งนี้
แฟนบอลเกมในบ้านนะครับเป็นพลังของเราอย่างน้อย
ในบ้านขอให้เป็นเกมที่อันตรายของทีมไทยก็จะมีโอกาสลุ้นกันแบบยาวครับ
การเจอกันของ คู่แข่งในสายของไทยนะครับในรอบ สิบสอง ทีมเนี่ยไล่กันมาออสเตรเลียนะครับ
เคยเจอกันห้าครั้งไทยแพ้ทั้งหมดนะครับครั้งล่าสุดก็คือการเจอกันในบอลโลกรอบคัดเลือก
ครั้งที่แล้วนะครับที่คัดเลือกกันไปโดยยุคของวินดี้วินฟรีดเชฟเฟอร์นะครับ
คุมทีมไทยแพ้ไปหนึ่งต่อสองในการบุกไปเยือนซึ่งลูกนี้ครับธีรศิลป์แดงดานั้นยิงให้ไทยขึ้นนำก่อน
ก่อนจะแพ้และสุดท้ายกลับมาเล่นที่สนามสุพัชราไสยนะครับไทยแพ้ไปศูนย์ต่อหนึ่งแบบน่าชนะด้วยครับ
ส่วนญี่ปุ่นนะครับไทยนั้นเจอกับญี่ปุ่นมาแล้ว สิบเจ็ด ครั้งครับเคยชนะได้หนึ่งครั้งนะครับ
เสมอสามครั้งแล้วก็แพ้ไปถึงสิบสามครั้ง ครั้งล่าสุดนะครับที่พบกันในศึกฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกโซนเอเชียนี่แหละครับในปี สองพันสิบ รอบ สาม นะครับไทยบุกไปแพ้ หนึ่ง ประตูต่อ สี่ ใน
แต่ว่าในเกมนั้นญี่ปุ่นถึงแม้จะนำก่อนแต่ว่าได้ลูกยิงของธิรเทพวิโนไทยนี่แหละครับ
ยิงตีเสมอเป็น หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งแต่จากนั้นก็ต้านทานความแข็งแกร่งไม่ไหวแพ้ไป สี่หนึ่ง นะครับครั้งนั้น
ก่อนที่จะกลับมาเล่นในบ้านแล้วก็แพ้ไปศูนย์ต่อ
ซาอุดูกันก่อนเจอกันสิบสี่ครั้ง
ไทยชนะหนึ่งครั้งเสมอหนึ่งและแพ้สิบสองครั้งนะครับ
ล่าสุดเจอกันในบอลโลกรอบคันเลือกยุคของวินดี้วินฟรีดเชฟเฟอร์
ไทยเปิดบ้านเสมอ ศูนย์ศูนย์ แบบน่าชนะแล้วก็ไปแพ้ที่ซาอุดิอาระเบีย ศูนย์ต่อ สาม
เจอกันล่าสุดครับย้อนไปบอลโลกในปีสองพันหกรอบคันเลือกนะครับ
ไทยบุกไปแพ้นะครับ ศูนย์ต่อหนึ่ง แล้วก็กลับมาเล่นในบ้านชนะไปได้ สามต่อศูนย์ ครับ
นับเฉพาะในการเจอกันในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ
นี่เป็นทีมเดียวที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับเราที่เราเคยชนะได้
ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชียนะครับ
ส่วนอีรักษ์เราเพิ่งเจอมานะครับในรอบที่ผ่านมาซึ่ง สอง นัดเสมอกัน สองต่อ สอง นะครับ
ไทยกับอีรักษ์นั้นพบกันทั้งหมด สิบห้า ครั้งไทยชนะ สอง เสมอ ห้า แล้วก็แพ้ไป แปด ครับ
ผลสำรวจดูกันหน่อยนะครับที่เปิดให้แฟนๆได้เข้าไปแสดงทัศนะกันผ่านทาง
ก็ออกมาแบบนี้ครับคิดว่าถ้าเกิดใจสู้เนี่ยผ่านไปได้ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาใจช่วย
น่าจะยากและอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ มองว่าน่าจะสามารถที่จะผ่านไปได้นะครับ
นี่น่าจะมีการพูดคุยกันอีกยาวไกลสำหรับการแข่งขันรายการนี้ครับ
เพราะว่าเรานั้นต้องส่งใจช่วยนักเตะไทยการเตรียมทีมถือว่าเป็นงานสำคัญนะครับ